พาคุณผู้ชมไปดูประเพณีการแข่งเรือและก็การวิ่งควาย
บอกเลยว่ามันมากๆเลยแหละครับ
อะหุยเล่หุยอะบึดจำบึดบึดจำบึด
เฮ้เฮ้เฮ้เฮ้อย่าเพิ่งตกใจไปนะครับคุณผู้ชม
วันนี้เรามาออกเสียงแข่งขันกันแบบนี้เนี่ย
ก็เพราะว่าจะพาคุณผู้ชมไปสนุกสนาน
กับสีสันเทศกาลแข่งขันประเพณีพื้นบ้านกัน
จะมีประเพณีอะไรบ้างแล้วจะสนุกสนานขนาดไหน

มาประเดิมกันที่แรกกับการแข่งขันประเพณีวิ่งควาย
ที่จังหวัดชนบุรี
น้องควายแต่ละตัวนี่ติดเทอร์โบกันหรือเปล่าเนี่ย
ฟิวมองไม่เห็นเลย
วิ่งกันแบบไม่มีใครยอมใครกันเลยทีเดียว
สีสันความสนุกแบบนี้ถูกจัดขึ้นภายในงานที่มีชื่อว่า
โครงการอนุรักษ์การแข่งขันประเพณีวิ่งควาย
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ภายในพื้นที่สำนักงานบริหารส่วนตำบลสำนักบกอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี
ซึ่งประเพณีวิ่งควายถูกจัดขึ้นเป็นประจำทุกปี
เพื่อสร้างความสัมพันธ์ระหว่างหมู่บ้าน
ทั้งยังเสริมสร้างความผูกพันระหว่างเกษตรกรและควายไทยอีกด้วย
โดยในงานแต่ละหมู่บ้านก็จะส่งตัวแทนมาทำการแข่งขันวิ่งควายในท้องนา
ที่เต็มไปด้วยโครนโครนและโครน
ซึ่งควายแต่ละตัวก็วิ่งเร็วซะเหลือเกิน
ส่วนชาวบ้านก็เชียร์กันลั่นทุ่งนา
เพราะความมันจนสุดท้ายก็ได้ผู้ชนะของงานในที่สุด
ซึ่งนอกจากจะได้ความสนุกสนานแล้ว
ยังถือเป็นการอนุรักษ์ประเพณีและวัฒนธรรมอันดีงามของไทยอีกด้วย

เรามาต่อกันที่การแข่งขันทางน้ำกับประเพณีแข่งเรือยาวที่จังหวัดลบบุรีกัน
ทายกันชนิดที่ว่าไม่มีใครยอมใครกันเลยจริง
นี่คือภาพบรรยากาศที่จัดขึ้นในงานสืบสารประเพณีแข่งเรือยาวสิบสองฝีภาย
ซึ่งงานนี้เขาจัดขึ้นทุกปี
เพื่อสืบสารประเพณีการแข่งขันเรือยาว
ที่มีมาแต่โบราณให้คนรุ่นหลังได้อนุรักษ์ไว้
อีกทั้งเป็นการมอบความสนุกสนานให้กับประชาชน
และส่งเสริมการท่องเที่ยวในพื้นที่อีกด้วย
โดยภายในงานก็จะมีตัวแทนแข่งเรือยาวสิบสองฝีภาย
ของแต่ละหมู่บ้านเข้าร่วมแข่งขันในงานนี้ด้วย
บอกได้เลยว่าแต่ละทีมแข่งกันแบบไม่มีใครย
อมใคร
ทำเอาคนดูลุ้นตัวโกงเชียร์จนเสียงแหบเสียงแห้งเลยทีเดียว
จนสุดท้ายคนที่เร็วกว่าก็เป็นฝ่ายชนะไป

ยังเป็นการกระชับมิตรของชาวบ้านในพื้นที่อีกด้วย
ตลอดข่าวยังมีเรื่องสนุกมาฝากคุณผู้ชมอีกเพียบ
อย่าพลาดรับชมกันนะจ๊ะ

นี่ก็เป็นการสืบสารประเพณีวิถีของไทยที่สนุกมากๆเลยนะครับ
ส่วนครั้งหน้าผมจะพาไปดูอะไรอีกอย่าลืมติดตามกันนะครับ

สุดยอดเมื่อกี้เหนื่อยเลยพาคุณชนะไปวิ่ง
คุณ วิ่งอะไร วิ่งอะไรว้ายไม่ เคยไปควาย วิ่ง

ใช่มันก็ต้องตามติดให้มันถึง